มาดูเรื่องของความรุนแรงซึ่งเกิดขึ้น

ล่วง ละเมิดทางเพศของคนในครอบครัว นะคะ ล่วงละเมิดเดี๋ยว
คำว่าล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย
บางครั้งเป็นคำตายของผู้ประกาศเหมือนกันนะ
ผมเห็นหลายคนแล้วพูดคุยกับผู้ประกาศหลายคนหลายท่านเนี่ย

ตั้งสติให้ดีล่วงละเมิดทางเพศนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี
ก็คือมีคุณตาท่านหนึ่งจริงแล้วอายุไม่มากแล้วนะคะ

พยายามข่มขืนหลานสาวของตัวเอง
อายุห้าขวบเท่านั้นเองนะคะ

แล้วพันรยาไปอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง

แต่ทีนี้ในขณะที่กำลังข่มขืน
และคาดว่าน่าจะเป็นการข่มขืนที่สำเร็จแล้วด้วย

ลูกสาวเห็นก็เลยเข้าไปแจ้งความค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะตำรวจสพเมืองราชบุรี
นำตัวนายจอเบะเป็นชาวกะเหลี่ยง
สอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากได้รับแจ้งว่านายจอเบะ
ก่อเหตุพยายามข่มขืนหลานสาวตัวเองซึ่งอายุห้าขวบเท่านั้นเอง
ภายในบ้านพักคนงานหลังตลาดเดอะนาย
นายจอเบะรับสารภาพบอกว่ากลางดึก ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
ตัวเองนั่งดื่มสุราจนเมาค่ะแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกับพันรยา
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์พาแม่ไปส่งที่บ้านญาติ
คือถ้าทะเลาะกันเนี่ยแยกกันอยู่สักพักเดี๋ยวจะทะเลาะกันเสียงดังกว่านี้นะคะ
ทีนี้ก็เลยทิ้งให้เด็กหญิงเอซึ่งเป็นลูกสาวอายุห้าขวบ
เป็นหลานของตาจอเบะนอนอยู่ในห้องพักเพียงลำพัง
จากนั้นนายจอเบะฉวยโอกาสค่ะ ลงมือพ
ยายามข่มขืนเด็กหญิงเอขณะ

นะคะก็เลยคาดว่าคือเขาไม่แน่ใจว่าสำเร็จ

แต่นางสาวเพลเนี่ยสัง
เกตอวัยวะเพศของเด็กหญิงลูกสาว
อายุห้าขวบมีลักษณะบวมแดง

ก็เลยนำตัวส่งแพทย์ตรวจร่างกาย